หลายคนน่าจะยังจำกันได้นะถ้าอยู่ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง
นะครับในยุคเก่าหน่อยอย่างสุดยอดพระเอกตลอดการ
คือคุณมิตรชัยบัญชา

นี่แหละครับแฟนคลับของเขานะครับ
ชมรมคนรักมิตรชัยบัญชา
ที่จังหวัดพิศนุโลกเขาก็จัดกิจกรรมกันแล้วก็

เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่พิพิธภัณฑ์บัญชา
ตำบลอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ก็มีนายบัญชาวาจาสุวรรณนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์บัญชา
พร้อมกับกลุ่มชมรมคนรักมิตรชัยบัญชาครับ
เขามารวมกันมาร่วมกันทำพิธีเส้นไหว้ดวงวิญญาณของมิตรชัยบัญชานะครับ
พระเอกชื่อดังตลอดการที่ได้เสียชีวิตลงไปเมื่อวันในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
หรือว่า สี่สิบแปด ปีที่แล้วนะครับ จากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์
ที่ตกเฮลิคอปเตอร์นะ เรื่อง ขณะถ่ายทำภาพยนตร์
อินซีทอง ถ้ายังจำกันได้ แล้วก็ในทุกๆปีนะครับ อืม ค่ะ
เมื่อถึงวันครบรอบการจากไปของพระเอกมิตรชัยบัญชาที่พิพิธภัณฑ์บัญชาแห่งนี้
ก็จะทำกิจกรรมให้กับพระเอกในดวงใจคนนี้ทุกครั้งเป็นประจำเลยทีเดียวล่ะครับ
ก็มีพิธีเส้นไหว้นะครับด้วยอาหารขาวหวานแล้วครับ
แล้วก็มีกิจกรรมต่างเช่น การนำภาพเก่าๆโปสเตอร์เก่าๆเนี่ย
โอ้โหดูสิครับเก่าไม่เก่าคุณดูภาพเอา

นี่แหละครับ มีคุณค่ามากแล้วเขาเก็บสะสมเอาไว้นะครับ
เพื่อเป็นเกียรติให้กับศิลปิน
ท่านนี้แหละครับสุดยอดนักแสดงที่เป็นพระเอกขวัญใจตลอดการ

ซึ่งก็ถือว่าเป็นสุดยอดพระเอกนะแล้วก็มีผลงานเนี่ยสามร้อยกว่าเรื่อง
น้องใบตองเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
ผมว่าแฟนคลับในยุคนึงสมัยหนึ่งถ้าได้ดูข่าวนี้แล้วน่าจะอินไปกับเรา
ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วมิตรชัยบัญชาเนี่ยเป็นพระเอกขวัญใจของคนไทยนะ
ถึงแม้ว่าตัวเขาจะจากไปเนี่ยแต่ว่าเรื่องราวความทรงจำอยู่ในหัวใจของแฟนหนังไทยแน่นอน

เกิดเป็นพิพิธภัณฑ์แบบนี้แล้วก็มีการคิดถึงลำลึกถึงมิตรชัยบัญชาตลอดเลยนะคะ
รวมไปถึงผลงานการแสดงต่างมากมายที่เห็นกันถึงแม้ว่าเราเนี่ยเกิดไม่ทัน

เรายังได้ยินชื่อเสียงเรายังรู้เลยว่าเขาทำอะไรมาบ้างแสดงหนังดีเป็นที่รักของทุกคน

พูดถึงพระเอกหรือว่านางเอกในดวงใจสมัยก่อน ชื่อของมิตรชัยบัญชาก็ต้อง เข้ามาแน่นอน ติดหนึ่ง